คุณผู้ชมคะข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
อันนี้ต้องไปตรวจสอบนะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
เกิดจากการที่ตำรวจนายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเอง
หรือมีรถคันอื่นมาเฉียวชน
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนทางด่วนค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่รถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจนายนี้ล้มเนี่ย
ปรากฏว่าร่างของตำรวจร่วงลงมาจากทางด่วนนะ
แล้วมาตกลงในบึงตรงนั้นนะคะเป็นบึงมักกะสัน
เจ้าหน้าที่ค้นหากันประมาณสามชั่วโมง
แล้ววินาทีที่เจอร่างโอ้โห
แฟนสาวของตำรวจนายนี้ร้องห่มร้องไห้
ไปดูจังหวะวินาทีนั้นกันค่ะ
คุณผู้ชมฟังประโยคที่ออกมาจากปากของแฟนสาว

หนุ่มนายตำรวจนายนี้ให้ตื่นแล้วก็บอกว่ากุมภานี้จะแต่งงานกันอยู่แล้ว
อีกสองเดือนจะแต่งงานกันแต่ว่าแฟนหนุ่มมาจบชีวิตลงนะคะ
ภาพนี้หลายคนเห็นแล้วบอกมันบีบหัวใจเหลือเกิน
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยคือสิบตำรวจโทปภาวินจันแก้วหรือว่าเติ้ลนะคะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมการจราจร

คือเกิดเหตุที่บริเวณทางด่วนขั้นที่สอง
ตรงโค้งซ้ายจากด่านดินแดงเนี่ยฝั่งที่จะมุ่งหน้าถนนพระรามเก้า
ตรงนั้นนะคะมันอยู่เหนือบึงมักกะสัน
แล้วระยะความสูงจากข้างบนทางด่วนลงมาถึงตรงพื้น
ที่เป็นบึงมักกะสันเนี่ยมันสูงสามสิบเมตรนะคะคุณผู้ชม
สภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยคือยังสวมเครื่องแบบตำรวจนะ
แล้วตามร่างกายเนี่ยบอบช้ำเลยค่ะ

แล้วเบื้องต้นจากการตรวจสอบไม่เจออาวุธปืนประจำกาย
แล้วก็วิทยุสื่อสารอีกหนึ่งเครื่องนะคะ
เจอแค่โทรศัพท์มือถือในกระเป๋ากางเกงของผู้ตาย
สภาพมือถือนะคุณผู้ชมยังโดนกระแทกจนมันพังยับเยินเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้นะคะ
ส่วนตอนที่เพื่อนตำรวจนะ มาเห็นร่างของสิบตำรวจโทปภาวินเนี่ย
เพื่อนตำรวจเองคุณผู้ชมก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะ
เสียใจที่เพื่อนร่วมงานจากไปอย่างกระทันหัน

แล้วจากการตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
แล้วรถนี้เป็นรถประจำตำแหน่งของสิบตำรวจโทปภาวิน

แล้วรถซีกซ้ายมันมีรอยเป็นรอยครูดถลายมาค่ะ
ช่วงท้ายรถแล้วก็ซี่ขวาไม่ได้มีรอยเฉียวชน

รหัสหมวกเนี่ยแปดสามสามสี่ตกอยู่ตรงนั้นด้วยหนึ่งใบ
ทีนี้ค่ะทางผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกนะคะ

ตำรวจโทปภาวินเพิ่งเสร็จจากภารกิจบนเส้นทางด่วน
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตรวจสอบความเรียบร้อย

ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้นะคะ
เดี๋ยวจะต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตรงจุดที่เกิดเหตุรวมถึงจุดที่ใกล้เคียง
แล้วก็พยายามสืบหาพยานที่เห็นเหตุการณ์

เพราะว่ายังไม่รู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของสิบตำรวจโทปภาวินล้มเอง
หรือว่ามีรถคันอื่นมาเฉียวชน

แล้วก็จะพิจารณาเรื่องของการปูนบำเน็ต
กรณีเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยนะคะ